อีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องเกี่ยวกับหมาเหมือนกัน
เราก็จะเห็นกันหน่อยนะมันจะหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู
ปรากฏว่าเจ้ายักษ์หมาตัวนี้มันดันหลุดออกจากโซ่ไปค่ะ
เจ้าของบอกว่าหลุดไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะ
เขาถามเลยว่าคนยิงอะอะไรขนาดนั้นหมาเขามันเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่เลยนะคะพอเห็นโพสต์นี้ค่ะ
ไปเจอกับนางนัทถาพรหมื่นอารมณ์นะคะเป็นชาวตำบลสาริกา
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเป็นเจ้าของเจ้ายักษ์นี่แหละ
นี่ไง หน้าตาน่าเอ็นดูใช่ล่ะนะ
เธอบอกว่าเธอมาสังเกตเห็นว่าเจ้ายักษ์เนี่ย
เธอก็เล่าว่าเย็นวันศุกร์เนี่ยเจ้ายักษ์เนี่ยมันหลุดออกไปจากที่บ้าน
มันหลุดจากโซ่ที่ล่ามมาไว้ที่บ้าน
แต่เธอใส่ตระกร่อครอบปากเจ้ายักษ์ตลอดทุกครั้งไม่เคยถอดเลย
เพราะฉะนั้นมันก็คงหลุดออกไปพร้อมกับตะกร่อนี่แหละ
วิ่งหลุดไปทางหลังบ้านค่ะเธอก็ไปตามหาจนเจอเจ้ายักษ์
แล้วก็นำเจ้ายักษ์กลับมาบ้านตอนนั้นยังไม่รู้เลยนะว่าเจ้ายักษ์ถูกยิง
จนกระทั่งผ่านไปสองวันขนมันรอบแผลมันร่วงค่ะ
ถึงได้รู้ว่าอ้าว เจ้ายักษ์โดนยิงนี่นะใครใจร้ายขนาดยิงเจ้ายักษ์ได้ลงคอ
บอกเลยนะว่าเจ้ายักษ์นะไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยแม้แต่ครั้งเดียวอะค่ะ
นายกิติภูมิแสงสว่างกำนันตำบลสาริกาก็เลยมาตรวจสอบดูร่องรอยบาดแผลของเจ้ายักษ์

ดูจากรูกระสุนแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นปืนประเภทปืนอัดแก๊สหรือว่าปืนอัดลมขนาดแรง

เพราะว่าย้อนกลับไปเนี่ยเคยมีหมาถูกยิงแบบนี้เหมือนกันเลย
แต่ครั้งนั้นลูกแก้วมันฝังติดอยู่ที่ตัวเลย
รู้เลยนะคะว่ามีคนแอบยิงหมา

เดี๋ยวออกหาข่าวเลยนะว่าใครใช้ปืนลักษณะแบบนี้ในหมู่บ้าน
จะนำตัวมาดำเนินคดีนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่สุนัขพันธุด้วยครับ